คุณผู้ชมคะข่าวนี้อ่านแล้วก็สะเทือนใจเหมือนกัน
น้องปหนึ่งผู้ชายก็เป็นวัยที่แบบกำลังสน
ตอนพักเที่ยงคุณทัศนัยน้องเขาก็ไปเดินเล่นกัน
ริมฝ่ายสามคนปรากฏว่าไปเห็นคันเบ็ดตกปลา
เด็กเนี่ยพยายามที่จะไปเอื้อมหยิบมาแต่
ทีนี้พอพยายามปรากฏว่าลื่นตกน้ำไปค่ะ
แล้วเหตุการณ์นี้มีเด็กเสียชีวิตด้วยนะคะ
เหตุสลดใจเนี่ยเกิดขึ้นช่วงเที่ยงของเมื่อวานค่ะ
จุดตรงนี้เป็นฝ่ายประจำหมู่บ้าน
เนื้อที่ประมาณสามสิบกว่าไร่
แล้วน้ำมันลึกนะลึกประมาณแปดเมตรได้
อยู่หลังโรงเรียนบ้านตาเสาที่อำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรำนะคะ
ชาวบ้านเนี่ยพยายามจะช่วยชีวิตเด็กที่ตกลงไปในน้ำสามคน

แล้วชาวบ้านเขาต้องประสานพวกรถกู้ชีพอบตตาเสาเนี่ย
ให้รีบนำตัวน้องทั้งสามคนส่งโรงพยาบาลห้วยราช
ทีนี้พอไปถึงโรงพยาบาลปั๊บ
หมอก็เร่งช่วยปั๊มหัวใจยื้อชีวิตค่ะ
แต่ท้ายที่สุดนะน้องสองคนเสียชีวิต

จมน้ำนานกว่าสามสิบนาที
มีแค่น้องบีเด็กชายบีอายุเจ็ดขวบ
น้องหลังจากหมอเขาปั๊มหัวใจสัญญาณชีพฟื้นคืนมาค่ะ

ไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำ
แล้วจากการสอบถามคุณครูที่โรงเรียนบ้านตาเสาเนี่ยนะ

เขาบอกว่าจริงกลุ่มนี้มีห้าคนนะไม่ใช่สามคน

เด็กวัยปหนึ่งเขาก็อยากรู้อยากเห็น ครับ

เออชวนกันไปไปที่บริเวณริมฝ่ายไปเดินเล่น
ทีนี้เด็กเขาก็มองเห็นคันเบ็ดตกปลา

น้องก็อุ้ยเนี่ยมีเบ็ดอยู่
เอื้อมมือไปจะไปหยิบจะไปคว้า
ปรากฏว่าลื่นถลายตกน้ำไปสามคน

รีบวิ่งกลับมาขอความช่วยเหลือจากรุ่นพี่

ลงไปในน้ำเลยไปงมร่างของน้องขึ้นมาจากน้ำ

คุณพ่อที่สูญเสียลูกชายนะคะ

บอกว่าเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ช่วยหามาตรการป้องกันหน่อยได้ไหม
ไม่อยากให้เกิดความสูญเสียขึ้นมา
แล้วเช้าวันนี้เนี่ยนะคะญาติของน้องบีรวมถึงชาวบ้าน
คือน้องบีเนี่ยคือเด็กผู้ชายที่รอดชีวิตมาคนเดียวนะคะ
ก็มีการไปทำพิธีตามความเชื่อค่ะ

สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยชีวิตน้องบีให้หายโดยเร็ว
เพราะว่าถึงแม้ว่าหมอจะปั๊มหัวใจน้องบี

แต่อาการของน้องบีตอนนี้ยังถือว่าสาหัสอยู่
ผู้ใหญ่บ้านกระสังผู้ใหญ่ปีเครือจันทร์
อายุห้าสิบสองปีผู้ใหญ่บอกแบบนี้ค่ะ
ว่าเหตุการณ์นี้ชาวบ้านเองก็หวาดภาวะ
เพราะว่าที่ฝ่ายน้ำแห่งนี้คนจะมาเล่นน้ำเป็นประจำเลย
แล้วที่ผ่านมาก็เคยช่วยเหลือคนตกน้ำให้รอดมาแล้ว
แต่จุดที่เด็กตกลงไปผู้ใหญ่บอกแบบนี้คุณผู้ชม

เพราะมีคนที่ลงไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่รอด
คนที่ตกลงไปเนี่ยว่ายน้ำเป็นด้วยนะ
ที่ผ่านมาผู้ใหญ่ก็ประชาสัมพันธ์เป็นประจำเลย
บอกว่าจุดตรงนี้ห้ามลงไปหาปลาห้ามลงไปเล่นน้ำ
แต่ก็ไม่ค่อยมีคนเชื่อไม่ค่อยมีคนฟัง
มีคนมาจมน้ำตายที่จุดนี้แล้วหลายรายเลย
แต่ยังไงก็ตามตรงจุดตรงนี้
ก็ต้องหาวิธีการกันต่อว่าจะมีการป้องกันยังไง

จริงเด็กเขาควรอยู่ในสายตาของคุณครูนะคะ